เหตุสะเทือนขวัญนะคะเป็นความคืบหน้าคดีที่แม่ลูกเนี่ย
ฆ่าแม่แท้และเป็นการฆ่าหันศพ
คือแยกชิ้นส่วนใส่ถังน้ำแข็งใส่กล่องพลาสติก
แล้วก็เอาส่วนหัวของแม่ตัวเองไปฝังไว้ที่ชายป่า
คือเป็นเหตุการณ์ที่ฟังแค่นี้หลายคนตกใจแล้ว

เพราะว่าสาเหตุตอนแรกเบื้องต้นที่ออกมาก็คือว่า
เพราะว่าแม่เนี่ยจับได้ว่าตัวเองไปมีอะไรกับลูกสาวคนโต
แม่จะไปแจ้งตำรวจก็เลยเกิดทะเลาะกัน

ใช่แล้วคนที่ก่อเหตุลูกชายเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เพราะว่าเขาถือว่าเป็นคนที่จิตใจดี

คือเป็นเรื่องน่าตกใจนะคะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
ที่ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุคือบ้านของผู้ตาย
ขอใช้ชื่อนางออนนามสมมุติก็แล้วกัน
อยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
คือเธอถูกลูกชายแท้ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
วัยสามสิบห้าปีเนี่ยฆ่าหันศพที่นี่
ตัดชิ้นส่วนแยกไปทิ้งแยกไปกระจายทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วก็เอาไปซ่อนในแถวห้องพักอาศัยบ้าง

วันนี้เนี่ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป

คือเขาเอารถกระบะมาสามคันจะมาขนของออกจากบ้าน
พอถามว่ามาขนของไปทำอะไรเขาก็บอกว่า
ก็เดี๋ยวจะมาจัดงานศพที่บ้านหลังนี้แหละ

แต่สักพักนึงเขาก็เปลี่ยนใจประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
เขาบอกว่าไม่มาจัดที่บ้านแล้ว
ไปเอาศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
วัดป่าม่วงที่ตำบลเวียงก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะมีพิธีสวดวันจันทร์ที่สองมีนาคม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบพิธีเชิญวิญญาณที่บ้านอีกครั้ง
ทีนี้อย่างที่เล่าไปว่าสาเหตุนะคะเขาบอกว่า
จริงมันไม่ใช่แค่ว่าแม่จับได้ว่า
ตัวเองไปข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเอง
แม่จะไปแจ้งความตัวเองก็เลยรู้สึกว่าทะเลาะกัน
แล้วก็ฆ่าแม่จริงเขาบอกมีเรื่องของการทวงเงินด้วย
คือเหมือนแม่เนี่ยจะมาขอเงินจะมาทวงเงิน
แล้วตัวเองไม่มีเงินให้คนก่อเหตุไม่มีเงินให้
แล้วแม่ก็เลยขู่บอกว่าถ้าไม่ให้เงินแม่
แม่จะแฉนะว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีอะไรกับลูกสาวคนโต
ก็เลยเกิดทะเลาะกันแล้วก็พลั้งมือฆ่าแม่
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะคะนายสมชายสุรินก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จริงครอบครัวนี้ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันเลยนะ

แต่พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่า ผู้ต้องหาเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาขณะสารภาพเลย
เพราะว่าเสียใจที่ฆ่าแม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
หาทางออกไม่ได้เพราะว่าตัวเองเพิ่งจะถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็กลัวว่าถ้าเกิดถูกแฉเรื่องนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะเสื่อมเสีย

แม่เขานั่นแหละ ขู่ลูกว่า
ที่ยืมเงินแม่ไปเอามาคืนให้หน่อย

แล้วก็แม่ก็แม่ก็ว่าเออถ้าถ้ามึงไม่ให้กู
กูจะไปฟ้องตำรวจเรื่องเรื่องเรื่องนอนกับลูก

นี่ค่ะคุณผู้ชมคือผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายพาคิน
วัย สามสิบห้า ปี แล้ววันนี้ก็มีการนำตัวผู้ก่อเหตุ
ไปสอบปากคำไปเก็บหลักฐานต่าง
มีการนำตัวของผู้ก่อเหตุไปขุดเอาส่วนศีรษะ
ที่เอาไปฝังเอาไว้ที่ป่าละเมาะ
ข้างถนนสายอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอพร้าวที่เชียงใหม่
แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ สิบห้า กิโลเมตร
พอขุดมาได้แล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาล
เพื่อชนะสูตรพลิกศพพร้อมกันด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจภูทรเวียงป่าเป้านะคะก็ได้เชิญตัวผู้ใหญ่บ้านอะ
ไปชี้จุดที่ได้ใช้ให้ผู้ต้องหาไปซื้อน้ำแข็ง
มาใส่น้ำดื่มช่วงที่ไปทำแนวกันไฟ
แล้วก็ไปชี้จุดที่ร้านขายมีดริมถนนเชียงใหม่เชียงรายด้วย
ซึ่งเจ้าของร้านน้ำแข็งเขาก็บอกอะค่ะว่า
น้องชายของผู้ต้องหาเนี่ยเคยทำงานที่นี่อยู่หลายเดือนนะ
แต่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรให้ฟังเลย
ส่วนวันเกิดเหตุผู้ต้องหามาที่ร้านค่ะ

ก็ไม่เห็นว่าจะมีท่าทีพิรุธอะไร
ซึ่งเอาจริงเลยพอได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตัวเจ้าของร้านเองเขาก็บอกนะคะว่ากลัวเลยอะ
เพราะมันโหดเยี่ยมมากไม่คิดเลยว่าคนคนนึง
จะทำกับแม่แท้ของตัวเองได้ขนาดนี้
ใช่ เพราะว่าคนในชุมชนยังบอกเลยว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นคนดีนะ

ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวเตร่
แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ช็อกเหมือนกันนะคะ